มาดูเรื่องของอุบัติเหตุที่เกิดจากการขับรถซิ่ง
เรามักจะเห็นหลายคนใช้ท้องถนนเนี่ยกลายเป็นสนามแข่งรถ
อย่างกรณีนี้ที่จังหวัดชัยนาฏเป็นรถเก๋งแข่งกันมากับรถกระบะ
แล้วก็ใช้ความเร็วปาดกันไปปาดกันมานะคะ

ท้ายที่สุดแล้วรถเก๋งเสียหลักแหกโค้ง
แล้วก็พุ่งไปชนเสาไฟฟ้าเกาะกลางถนน
คนขับเนี่ยกระเด็นออกมาจากรถด้วยแล้วก็เสียชีวิตเลยนะคะ
ตอนนี้ตำรวจอยู่ระหว่างตรวจสอบกล้องวงจรปิดค่ะ
และแน่นอนว่าจะต้องตามเอารถกระบะคู่กรณีเนี่ย
มาสอบปากคำต่อไปนี่นะคะ
เป็นกล้องหน้ารถคันหนึ่งที่บันทึกภาพขณะที่รถคันนี้ก็ขับไปตามถนนสายชัยนาทสุพรรณบุรี
ระหว่างทางจะเห็นรถเก๋งหนึ่งคันรถกระบะอีกสองคัน

ทางโค้ง รถเก๋งคือเสียหลักอะค่ะ

ไฟส่องสว่างตรงช่วงเกาะกลางถนนอย่างจังนะคะ

เด็นออกมานอกรถเสียชีวิตคาที่เลยนะ
นี่ดูสิขับกันมา

จุดเกิดเหตุอยู่ช่วงทางโค้งหน้าการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค พื้นที่ตำบลแพรกศรีราชาอำเภอสรรคบุรีจังหวัดชัยนาท
ในที่เกิดเหตุพบศพนายวสุดพงศ์วงธนัชชัดอายุ ยี่สิบ ปี
นี่แหละค่ะสภาพรถเก๋งเสียชีวิตสภาพนี้กระดูกหักเกือบทั้งร่างเลยนะคะ
ห่างออกไปประมาณสิบห้าเมตรพบรถเก๋งซูซูกิสวิปสีขาวชนอัดติดกับเสาไฟฟ้า
สภาพรถก็พังยับเยินไม่เหลือเขาโครงเดิมเลยทีเดียว
เจ้าหน้าที่ส่งศพไปที่โรงพยาบาลสรรบุรีเพื่อรอญาตินำกลับไปบำเพ็ญกุศลนะคะ
คือรถก็ยับเยินคนก็กระเด็นออกไป
ตำรวจเนี่ยมีการสอบสวนเจ้าของรถกระบะที่กล้องหน้ารถบันทึกเหตุการณ์เอาไว้นะคะไม่ใช่รถกระบะคู่กรณี
ก็เลยทราบว่าก่อนเกิดเหตุเห็นรถเก๋งขับแข่งกับรถกระบะสองคันด้วยความเร็วแล้วปาดกันไปมา
พอมาถึงจุดเกิดเหตุรถเก๋งเสียหลักหมุนแล้วชนกับเสาไฟฟ้าเต็มแรงทำให้คนขับกระเด็นออกนอกรถเสียชีวิต
ซึ่งทางเจ้าหน้าที่นะคะเตรียมตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
เพื่อจะติดตามตัวคนขับรถกระบะทั้งสองคันมาสอบปากคำและดำเนินคดีตามกฎหมายค่ะ